ต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวที่คุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาด
ฉันภูมิใจนำเสนอมาก โต๊ะกีฬาเขาฝากมาเลยนะเนี่ย แนะนำรายการใหม่คุณผู้ชมขา ทำไมคะคุณ เออ
เป็นใครไปดูกันเลยค่ะ นี่ไงนี่ไงพี่เสนาหอยใช่ไหม ใช่ค่ะต้องบอกว่าเป็นรายการใหม่แกะกล่องเลยทีเดียวนะคะเป็นสีสันให้กับวงการกีฬาค่ะสำหรับรายการใหม่จากไทยรัฐทีวีของเรานะคะกับรายการกวนกีฬาสปอร์ตวาไรตี้
จะมาหยอกเยาว์เมาส์แซวเรื่องกีฬาแบบสนุกสนานนะคะ
การันตีความหาแล้วก็สาระดี
โดยสามพิธีกรสุดสตรองอย่างเสนาหอยพี่เดี่ยวสุริยนต์
แล้วก็ผู้ประกาศกีฬาสาวสวยพิชชี่วรรณฑรค่ะ
ซึ่งนอกจากจะมีเรื่องน่ารู้แล้วก็ช่วงพิเศษให้ติดตามกันมากมายแล้วนะคะ

ได้มาร่วมสนุกกับทางรายการอีกด้วย
บอกได้คำเดียวเลยว่าครบรถเรื่องกีฬาแล้วก็ฮากันกรามค้างแน่นอนค่ะ
เราจะมีกรอบของกีฬาอยู่เพราะเราเป็นรายการกีฬา
แต่จะมีคำว่ากวนมาอยู่รอบคอยกวนนู่นนี่นั่น
มีการแซวมีการหยอดข้างในแล้วก็นอกสนามนะครับ
รวมถึงอะไรที่เป็นสีสันก็จะมาพูดกันในรายการสนุกแน่นอน
ส่วนเรื่องของสาระมีเหมือนกันนะครับ

สามารถที่จะเชียร์ได้อย่างเต็มที่
แล้วก็มีสีสันมากขึ้นในช่วงหอยชี้เป้า

แล้วสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีสมองอันน้อยนิดของเราเนี่ย

บอลไทยกับซิโก้เข้า สิบเอ็ด นาฬิกาทุกวันเสาร์
ส่วนกวนกีฬาก็ต่อจากนั้น สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที